พาไปดูเหตุการณ์ที่ระทึกเหมือนกันอันนี้
จินตนาการดูนะคะอยู่บนท้องถนน
อยู่เสาไฟฟ้าล้มทับจะเป็นอย่างไร

ภาพนี้เพิ่งนำมาเปิดเผยช่วงเย็นๆค่ำๆแล้วล่ะ

เพราะว่าได้ฟังคำให้การของคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

ไม่ได้ระเบิดปลอมเหมือนงูที่เป็นกิ่งไม้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นย่านสายไหมบนถนนจตุโชตินะคะ
สมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเขตสายไหม
ก็เผยแพร่คลิปนี้ออกมา
เป็นเหตุการณ์จากกล้องติดหน้ารถยนต์คันหนึ่งนะคะ
ขณะเกิดเหตุเสาไฟฟ้าล้ม เมื่อช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ผ่านมา
ซึ่งจากคลิปเนี่ยแสดงให้เห็นว่าทันทีที่เสาไฟฟ้าล้มลง
ได้เกิดประกายไฟแล้วก็ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเลยนะคะ
โดยผู้ที่อยู่ในรถยนต์คันบันทึกภาพ
ยังได้โทรศัพท์คุยกับปลายสาย
เข้าใจว่าสาเหตุที่เสาไฟฟ้าล้มครั้งนี้

แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงก็คืออย่างที่เห็นในภาพโต้งแบบนี้เลย
ตามที่พี่มิ้วได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
ก็มี รถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่งเนี่ย
เขาไปเกี่ยวสายไฟบริเวณแยกจตุโชธ
ทำให้มีเสาไฟฟ้าล้มไปทั้งสิ้น สิบสอง ต้นรวดคุณผู้ชม

แล้วก็มีรถยนต์เนี่ยได้รับความเสียหาย สิบสอง คันเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็จักรยานยนต์เสียหายอีกสองคัน
แต่โชคดีที่ดูรุนแรงขนาดนี้
เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด
นับเป็นโอ้โหวินาทีชีวิตจริงนะคะ
เราอยู่ในรถเราก็ทำตัวไม่ถูกนะเพราะว่า
มาจากรถดีไหมประเด็นคือฝนตกไง
แล้วไฟแบบวาบระเบิดขึ้นมาสองทีสามทีแบบนี้
ใครจะกล้าออกอะ ใช่ แล้วไม่รู้สายไฟที่ล่วงลงมาพาดหลังคารถบ้างไหม
โดนอะไรบ้างไหม อืม น่ากลัวจริง ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ไปช่วยนะ คะใช่ค่ะ ใช่ ช่วงนี้ก็เนาะฝนตกรุนแรงด้วยขับรถก็ ต้องมาระมัดระวังกันด้วย ๆเออ ล้างรถก็ต้องระวังนะคะฝนตกเตือนไว้เลย ล้างมาสองวันแล้ว ตกสองวันเลย ไม่ ต้องล้าง ดูด ฝุ่นข้างในพอเนาะ ไม่ต้องล้างข้างนอกหรอกค่ะ เพราะว่า ล้างไปก็เลอะอยู่ดี ค่ะ ล้างรถก็ต้องระวังด้วย อย่า เพิ่งล้าง ปล่อยให้น้ำตาม ธรรมชาติล้างมาเออกำลังโอเค อ๋อนะคะ งั้นอย่าเพิ่งล้างไม่ต้อง ล้าง